ก็จะทำยังไงดี คืออยู่โครงการเอื้ออาทรอยู่ด้วย กัน ครับ อ่าฮะ
เป็นห้องใกล้เรือนเคียงแล้วกันคุณผู้ชมปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
แล้วก็ถามผู้ชายห้องนั้นว่ามึงเก๋าเหรอไอ้อ้วน
แล้วก็ยิงใส่แบบเนี้ยค่ะ คือชาวบ้านห้องข้างข้างเนี่ย
บอกว่าผู้หญิงคนนี้มักจะคิดว่าคนอื่นไปหาเรื่อง

คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็หวาดภาวะกันหมด
ไอ้อ้วน เก๋าเหรอ แกก็เปิดประตูมาดักออกมานี่มึงก็มาดักรอกูก่อนแล้วนะเก๋าเหรอไอ้อ้วน ฮะเอ้ย

ไปแจ้งความ

เลยเด้อ
มึงขยันไปแจ้งทุกวันขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงเก๋าเหรอไอ้อ้วน

ถ้าข้างบ้านข้างห้องคุณเป็นแบบนี้คุณจะอยู่ยังไง
อยากจะย้ายออกแต่ว่าบางทีมันก็ไม่พร้อมที่จะออกไง

แล้วเราไปเลยนะคือภาพเนี่ยมันอาจจะมืด
แต่เสียงเราได้ยินชัดเลยทั้งเสียงปั้งเสียงกระจกแตกเสียงด่ามเก๋าเหรอไอ้อ้วน
ทีนี้เราก็เลยไปที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ไปพร้อมกับตำรวจที่สพบางบัวทองด้วย
นี่คือโครงการเอื้ออาทรอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะ
แล้วเราไปเจอไปเจอคนที่ผู้หญิงในคลิป
ถามว่ามึงเก๋าเหรอไอ้อ้วน
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาชื่อว่านายภัยบูลคล้ายมาลาอายุสิบเก้าปีค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
มันเพิ่งเกิดขึ้นสองสามวันก่อนนี้เอง
เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เลยถามไง
ถามภัยบูลว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรกับผู้หญิงคนนี้มาก่อนหรือเปล่า

ผมน่ะอยู่กับคุณยายผมสองคน
แล้วผมก็ไม่เคยมีปัญหากับผู้หญิงคนนี้เลย

เพราะอะไรรู้ไหมตอนที่ผมต้องออกไปเรียนน่ะ
ยายผมเขารับเลี้ยงเด็กอยู่ที่ห้องนี้แหละ
แล้วคิดดูสิถ้าเกิดว่าเขามาก่อเหตุแบบนี้
แล้วเขามายิงเอาไม้มาฟาดบานเกล็ดแตก
แล้วมันไปโดนเด็กที่ยายเลี้ยงทำยังไง

ใช่ค่ะแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยญาติของผู้หญิงคนนั้น
อยากให้เขาดูแลหน่อยพาไปรักษาหน่อย
เพราะเขาไม่ได้เพิ่งเป็นแบบนี้ครั้งแรก
เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว
แล้วเมื่อเช้าตอนเช้าก่อนที่ตำรวจแล้วก็นักข่าวจะมาคุณผู้ชม

คือก่อเหตุกลางคืนละหนึ่งตอนเช้าอีกหนึ่ง
อันนี้แค่ข้ามวันนะส่วนโหที่ผ่านมาหลายปีเนี่ย
ก็ทั้งมายืนตะโกนด่าหาว่าชาวบ้านที่เขาพูดคุยกันอยู่แถวนี้
ไปว่าเขาไปอะไรหาเรื่องเขา
ทั้งที่จริงชาวบ้านไม่อยากจะยุ่งกับเขาเลย

เกือบตีสองแล้วก็ยังมาก่อเหตุยิง
และไอ้ ปืนที่ เอามายิง ไม่รู้เอามาจากไหน ขี้งัวนะครับนี่ที่ ซื้อมา
เอาฟังฝั่งคุณภัยบูลฝั่งผู้เสียหายหน่อยค่ะอย่างนี้วันที่สองแล้วนะ
เขาออกมาจากห้องนะครับแล้วเขาก็

แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นปืนอัดลมหรือว่าปืนบีบีกัน
แล้วก็ยิงทะลุเข้ามาที่มุ้งลวดครับ
แล้วก็บานเกล็ดข้างนอกแตกละเอียดเลยครับเนี่ย

พาไปดูสภาพเมื่อกี้เนี่ยเป็นบานเกล็ดแตกลงมาเลยนะคะ
น้องเขาก็พาไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ถามยายของน้องเขาบ้าง

คุณยายบอกโอ้โหผู้หญิงคนนี้มีอาการคล้ายคนสติไม่ดี

บางวันยิงปืนอย่างที่บอกไปในคลิป
เมื่อคืนยิงละรอบตอนเช้าเนี่ยยิงอีกรอบนึงนะครับ

ว่าชาวบ้านไปด่าไปว่าเขาไปนินทาเขา
ทั้งๆที่จริงๆชาวบ้านเอือมละอาไม่อยากจะยุ่ง คือไม่มีใครอยากพูดถึงหรอกแต่ว่าเขาก็คิดไปเองไง ใช่ฟังเสียงคุณยายหน่อยนะครับ โอ้โหฉันเคยยุ่งกับเขาเพราะฉันไม่เคยสนใจมอง
แม่เขาก็ไม่ค่อยสนใจ ครับ แล้วก็ไม่ได้เอาไปเลย ไม่เอาไปอะเพราะเอาไปไม่ได้เพราะว่าอะไรอะตัวเขาเองยังแม่เองยังถูกเขาด่าเลย เออเนี่ยฮะคือตัวของผู้หญิงที่ก่อเหตุยิง

แล้วเนี่ยพอคุณยายบอกไงแม่เขาก็ไม่ค่อยจะสนใจ
ถ้าเกิดว่าแม่ไม่สนใจลูกแล้วให้ลูกมาก่อเหตุแบบนี้

ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลเหรอหรือว่ายังไง
แต่คุณผู้ชมเรื่องหนึ่งที่บอกว่ามายิงจนบานเกร็ดแตก
มันก็เลยมีคำถามไงอ้าวแปลว่าเขาพกปืนสิ
เขามีแบบปืนมีทะเบียนหรืออะไรหรือเปล่าถามตำรวจเลยนะ
ตำรวจบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าปืนที่ใช้น่าจะเป็นพวก

น่ากลัวฮะแต่ก่อนมีแค่ไม้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีปืนแล้วอะ
ใช่แล้วตอนที่นักข่าวไปตำรวจไปนะคุณผู้ชม
เคาะห้องเลยห้องของผู้หญิงคนนี้ก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก
ตัวเธออยู่ในห้องด้วยนะไม่ยอมเปิดประตูมาหาเจ้าหน้าที่ค่ะ
อยู่ในห้องนั่นแหละรู้ว่าเธออยู่แต่ไม่ยอมออกมา
ทีนี้ทำยังไงตำรวจก็ต้องพยายามที่จะประสานไปทางแม่
ให้แม่เนี่ยเหมือนกับแบบเกลี้ยกล่อมบอกให้แม่รู้นะว่า
ลูกสาวแม่เป็นแบบนี้แม่ดูแลลูกแม่ด้วยนะครับ
พาลูกแม่ไปหาหมอไปรักษาทานยาให้ต่อเนื่องนะครับ
จะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านอีกนะคะ